อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนต้องเข้าใจได้ว่าสมาคมก็พยายามจัดการเต็มที่แล้วยังเหลือบัตรอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่จะเปิดจำหน่าย
รอบทั่วไป สิบเอ็ด สิงหาคมนี้

คือเขาจะขอเพิ่มเนี่ยแต่มันยากเนื่องจากว่ามันมีกฎระเบียบใน
การแข่งขันในการแบ่งบัตรอยู่แล้วนะครับ การประกาศ
ซื้อบัตรนะครับในรอบแรกสำหรับผู้ถือบัตรช้างศึกเมมเบอร์ก็ขายหมดไปแล้วนะครับ
ส่วนหนึ่งของแฟนเวียดนามก็มีบางส่วนแล้วครับเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลของเวียดนามเนี่ยไปขอบัตรนะครับ
บอกไปขอบัตรเพิ่มมาหน่อยโควต้าทีมเยือนเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าตามกฎเนี่ยนะครับจะได้โควต้าบัตรทีมเยือน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฟีฟ่าระบุไว้เลยครับก็คิดแล้วเนี่ยจำนวนที่ออกมาก็คือ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ใบ
แต่เวียดนามบอกว่าก็ปัดถ้วนๆไปสิขอเพิ่มเป็น สามพัน ใบได้ไหมเนื่องจากคาดการณ์ว่า ใครก็อยากจะดูเกมนี้ครับ
เพราะว่าการเดินทางมันง่ายเราเดินทางไปเวียดนามก็ไม่ยากเวียดนามเดินทางมาเรานั้นก็สะดวกเหมือนกันแต่โอกาสนะครับที่กองเชียร์เวียดนามจะได้บัตร
ตามที่ขอไปนั้นค่อนข้างจะยากครับเนื่องจากว่ามีการจัดสรรโควต้า ตามกฎที่วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็น
คือบัตรของเวียดนามเนี่ยนะครับราคาแพงครับแพงสุดเลยครับหกร้อยห้าสิบบาทครับ
ก็ส่งผลให้แฟนเวียดนามบางส่วน แสดงความคิดเห็นไปต่างนานาเลยครับ
ในโลกโซเชียลมีเดียมีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมแฟนเวียดนามจึงต้องซื้อบัตรในราคาที่แพงกว่าแฟนบอลชาวไทย
เนื่องจากว่าแฟนบอลไทยซื้อบัตรในโซนที่ดีสุดด้วยครับในราคาเพียงแค่ห้าร้อยบาท
จึงเป็นสิ่งที่แฟนเวียดนามรู้สึกไม่พอใจครับ ก็ไม่เป็นไรครับว่ากันไปนะครับ
ยังไงคู่นี้เตะกันให้มันแล้วก็ขอให้ผลการแข่งขันเนี่ยสนุกแล้วก็เป็นใจให้กับเราด้วยในเกมแรกนะครับ
คงไม่ได้ง่ายแน่นอนในการออกสตาร์ทบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ
เน้นย้ำว่าทีมไทยจะเปิดบ้านเล่นเกมแรกเจอกับเวียดนาม ห้า กันยายนนี้
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ไปดูหนึ่งรายการเป็นความพร้อมของฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบครับ
จัดวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคมที่บางกอกอารีน่าหนองจอก
ดีกรีแชมป์ไทยลีกระดูกาลก่อนได้สิทธิ์ในการแข่งขันครั้งนี้
โดยโค้ดโดมอุดมทวีสุกหัวหน้าผู้สอนทีมการท่าเรือยืนยันว่า
เกมแรกไม่ประมาทและมั่นใจในศักยภาพของผู้เล่นทุกคนว่า
จะทำผลงานออกมาได้อย่างน่าประทับใจ
ด้วยการคว้าสามแต้มแรกให้ได้
รวมถึงนะครับคว้าแชมป์ในบ้าน
เพื่อเป็นเกียรติประวัติของสโมสรด้วยเช่นเดียวกันครับ